วันนี้มีการพิจารณาคดีสำคัญอีกหนึ่งคดีนะคะ
เป็นคดีที่เกิดขึ้นตั้งแต่กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้ว

กรณีที่นำคำพูดของคุณดาตอร์ปิโดที่มีการหมิ่นเบื้องสูงเนี่ยมาพูดซ้ำบน เวที ครับ
แล้วก็มีการถ่ายทอดออกทางโทรทัศน์ด้วย
เรื่องนี้ดำเนินมาถึงศาลชั้นสุดท้ายก็คือสารดีการแล้วนะคะ
และศาลฎีกาตัดสินใจยกฟ้องค่ะ
ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกนัดอ่านคำพิพากษาศาลฎีกา

อดีตแก่นำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย
เป็นจำเลยในความผิดฐานหมินเบื้องสูง
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา ร้อยสิบสอง
กรณีที่นายสนทิได้นำคำปราศัยของ
นางสาวดารณีชาญเชิงศิลปกุลหรือว่าดาตอปิโด

เอามาพูดซ้ำบนเวทีปราศัยในกลุ่มผู้ชุมนุมพันธมิตร
ที่บริเวณเชิงสะพานมักขวานรังสรรค์
และมีการถ่ายทอดสดทางสถานีโทรทัศน์และเว็บไซต์
คดีนี้สารชั้นต้นพิพากษายกฟ้อง
แต่สารอุทธรณ์เห็นว่านายสนธิไม่มีความจำเป็น
ที่จะต้องนำเนื้อหามาถ่ายทอดซ้ำในที่สาธารณะ
ศาลอุทธรณ์จึงได้พิพากษากลับจำคุกนายสนธิสองปีค่ะ นายสุวัฒน์อภัยพักษ์ทนายความของนายสนธิก็ได้เปิดเผยหลังฟังคำพิพากษาวันนี้นะคะว่า
พิพากษายกฟ้องเพราะเห็นว่าการกระทำของนายสนทิ
เป็นการนำคำพูดของนางสาวดารณีไปปราศัย
เพื่อเรียกร้องให้ตำรวจและทหารดำเนินการจับกลุ่มนางสาวดารณี
ไม่ให้ปราศัยดูหมินสถาบันเบื้องสูงอีกต่อไป
ประกอบกับคำพูดของนายสนทิเป็นการคัดข้อความมาบางส่วนเท่านั้น
ดังนั้นศาลจึงเห็นว่านายสนธิไม่ได้มีเจตนาที่จะหมิ่นเบื้องสูงค่ะ